ขณะนี้นะคะเป็นจังหวะสำคัญที่คนไทยจะต้องรวมพลังกัน
เพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าค่ะ
ผลงานมีชื่อว่าประเทศไทยต้องเข้มแข็งเพื่อในหลวง
หวังให้คนไทยผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
เพื่อสร้างความเข้มแข็งขับเคลื่อนประเทศค่ะ
เท่านั้นต้องใช้อเวลา๑๑เดือนที่รวมเฉพาะ
และถูกย่งสองคนอยู่ในจิตและประเทศไทย

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ
ขอบคุณครับ

นี่คือผลงานของ Box Production และก็กำกับโดยคุณอาร์มจักรวินผู้สวาทช่างภาพมืออาชีพนะคะ มีข้อความประกอบใต้คลิปว่า คลิปนี้อาจจะบีบหัวใจคนไทยทั้งประเทศ แต่ผู้จัดทำมีจุดประสงค์ เพื่อให้กำลังใจผู้คน เศรษฐกิจ
รัฐบาล ทุกฝ่าย เพื่อสร้างพลังการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทยค่ะ ในหลวงท่านคงไม่อยากเห็นชาวไทยเป็นทุกข์จนเกินไป เศร้าได้อย่างพอดี พระองค์ท่านอยู่บนฟ้ากำลังมองลงมาว่าพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ คงอยากจะเห็นภาพพี่น้องทุกท่านตั้งใจพัฒนาประเทศ นี่เป็นโอกาสอันดีที่เราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างเพื่อประเทศชาติ โดยเริ่มจากสิ่งเล็กน้อยใกล้ตัวเรา เมื่อได้เริ่ม
ความดีและหน้าที่ต่างๆ ก็จะค่อยๆ ขยายกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่บนแผ่นดินไทย ประเทศไทยจะต้องเข้มแข็งเพื่อในหลวงค่ะ
ซึ่งหลังจากคลิปถูกเผยแพร่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีผู้เข้าชมแล้วกว่า หกแสน ครั้งค่ะ